กรณีแบบนี้เราเคยได้ยินข่าวมาครั้งหนึ่ง

แล้วก็ออกอุบายเหมาก๋วยเตี๋ยว
คุณผู้ชมคนทำมาหากินเจอสั่งแบบนี้ดีใจ

เหมาก็ดีใจนะบอกเนี่ยจะเอาไปเลี้ยงพนักงาน
ก็ตามให้ตามไปเก็บเงินที่สำนักงาน
แล้วให้เตรียมเงินทอนใส่ซองเอาไว้ด้วย
แล้วเงินทอนตรงนี้ค่ะที่เป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะผู้เสียหายเอาเรื่องราว
หน้าห้างดังย่านจตุจักรเมื่อ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
มีผู้ชายแต่งตัวดีเลยค่ะมาหลอกสั่งก๋วยเตี๋ยวสี่ร้อยห้าสิบชุด

ให้เตรียมเงินทอนไว้ด้วย เก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ
มิจฉาชีพเนี่ยตามรายงานบอกเลือกร้านที่ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
แต่ว่าร้านนั้นไม่มีแต่ร้านอื่นเขามี นะคะก็ได้ ใช่ครับ
เราก็อาศัยได้มุมอื่นมานะคะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นวงจรปิดของห้าง
ที่เห็นผู้ชายคนนี้ขณะที่หลอกพนักงาน

กำลังตั้งร้านอยู่ผู้ชายแต่งตัวดีเดินมาถาม
บอกรับงานนอกสถานที่ไหมจะเหมาก๋วยเตี๋ยว สี่ร้อยห้าสิบ ชุด
ให้พนักงานกินวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม

แล้วหัวหน้าก็บอกให้เธอเนี่ยตามไปเอาเงินค่าก๋วยเตี๋ยวนะคะสามหมื่น

แต่ว่าเอาเงินทอน เก้าพันแปดร้อย เก้าพันแปดร้อย บาทไปด้วย
แต่หัวหน้าไม่มีเงินสดก็เลยโอน เก้าพันแปดร้อย ให้เธอ
เธอก็เดินไปกดเงินผู้ชายคนนี้ก็เดินตามมาด้วยค่ะ
บอกว่าพอกดเงินเสร็จยังไม่ทันได้นับเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ดึงไปจากมือแล้วบอกว่ารีบแล้วเอาใส่ซอง
อ้างว่าเป็นเงินที่ต้องเอาไปให้เจ้าหน้าที่ค่าประมูลของ
แล้วก็ให้เธอยืนรออยู่ตรงนั้นนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปเอารถแล้วไม่มาอีกเลย
อันนี้เธอบอกนะคะผ่านไปสักพักหนึ่ง

ถึงได้รู้ว่าอ้าวโดนเข้าซะแล้วค่ะ
มิจฉาชีพหลอกสั่งอาหารแล้วเอาเงินทอนไป
คนคนนี้เนี่ยนะคะเธอยืนยันบอกว่า
เป็นคนเดียวกันกับที่เคยหลอกสั่งกาแฟห้าร้อยห้าสิบแก้ว

และขอให้ตำรวจจับตัวให้ได้โดยเร็วค่ะ
เหมือนเขาบอกว่าเงินเก้าพันแปดเนี่ย

แต่หัวหน้าแอนพอมาจับอะไรได้
รู้ว่าโกงแล้วเขาบอกกับหัวหน้าแอนว่า
เงินอันนี้เป็นเงินทอนที่ต้องให้น้องเตรียมไป

พอแอนกดได้เงินใช่ไหมแอนกำลังนับเงิน

ดี๋ยวสำนักงานปิดก่อนอะไรเงี้ย อืม

เราคิดว่าเขาเป็นพนักงานบริษัทจริง
ริงเพราะเขาแต่งตัวภูมิฐานดูดี
แบบดูความน่าเชื่อถืออะแล้วการพูดการจาอะไร

มุกนี้ของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็ยังเอาไปหลอกใช้